คุณผู้ชมยังคงส่งไลน์แล้วก็ข้อความคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์
ในเรื่องของตัวเงินตัวทองมาเยอะอยู่เพราะอย่างที่บอก
พูดถึงสวนลุมกับตัวเงินตัวทองเขาเป็นของคู่กันนะคุณ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกเองเลยว่าอยู่มานานแล้ว

เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยซ้ำพูดก็พูดอะนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อมีคนร้องเรียนมา
ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็ต้องปฏิบัติปฏิบัติการตามรวมถึงเป็นการปรับภูมิทัศน์ด้วย
อย่างที่ทราบกันวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการลงมือ
จับเจ้าตัวเงินตัวทองพวกนี้เนี่ยครั้งที่สามแล้วนะ
นอกจากสื่อไทยกว่า ยี่สิบ สำนักจะไปจับจ้องดูแล้วเนี่ย
จะจับยังไงจะจับไปไหนจะยากลำบากขนาดไหน
สื่อต่างชาติให้ความสนใจไม่แพ้กันนะคะ
กว่าสิบสำนักข่าวเลยเดี๋ยวไล่ให้ฟังเลยมีใครบ้าง
มาเพื่อติดตามปฏิบัติการของกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกทุกคนเขาก็อยากรู้ไงว่าจะจับยังไง
จะย้ายยังไงและจะมีนโยบายในการจัดการเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าปฏิบัติการเคลื่อนย้ายตัวเงินตัวทองในครั้งนี้
กรุงเทพมหานครเขาดำเนินการรองรับนโยบายปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสวนลุมพินี
เพราะว่าประชาชนเขาก็ร้องเรียนมานะคะคนที่ใช้บริการสวนสาธารณะ
คือหลังจากที่จับวันนี้แล้วเขาจะเอาไปส่งที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
ในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีตรงนั้น ธรรมชาติมากจริง
ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศต่างก็ดีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่
ซึ่งอย่างที่บอกไปเรามีรายงานสดตลอดนะคะเพราะผู้สื่อข่าว เราก็เกาะติดอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ ใช่ค่ะ
เพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากอยากดูไหม
น่าจะอยากรู้ เพราะว่าสวนลุมคือเป็นที่ใกล้ชิดกับประชาชน ที่คนไปอ่ อกกำลังกายไปพักผ่อน เนาะ ใช

ใช่ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาก็ลั้นลาอยู่ในพื้นที่ของเขามานานแล้ว
แต่เขาเป็น เนี่ยเอาจริง ๆ คือเราก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเขาเขาก็เป็นสัตว์ที่แบบว่า ชิลน่ะ ก็อยู่ของ เขาน่ะ ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยไหมว่าในพื้นที่ล่าสุดเป็นยังไงนะคะ
อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าไปถึงสวนลุมตั้งแต่ตีสี่ไปรอดูปฏิบัติการนะคะ
เดี๋ยวติดตามจากคุณนันทพรค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสื่อมวลชนหลากหลายสำนักนะคะก็ได้ทยอยลงพื้นที่มาในสวนลุมพินีค่ะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศในเช้าวันนี้นะคะ
รวมถึงรอการเกาะติดภารกิจเคลื่อนย้ายตัววรนุชของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากนะคะที่ยังคงมาออกกำลังกายในสวนสาธารณะตามปกติค่ะ
บรรยากาศภายในสวนลุมเช้านี้นะคะ จะเห็นว่ามีประชาชนเข้ามาใช้บริการออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก
หลังเจ้าหน้าที่สวนลุมเริ่มเปิดประตูให้เข้ามาตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ไม่ว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นจะรับทราบกันดีค่ะว่าวันนี้จะมีการจับตัววรนุช
โดยปฏิบัติการเคลื่อนย้ายวรนุชในสวนลุมวันนี้ถือเป็นการเข้ามาจับเป็นครั้งที่สามของกทม.
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยจับไปปล่อยแล้วถึงสองครั้งนะคะ รวมจำนวนทั้งหมดกว่า แปดสิบเจ็ด ตัวค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังประชาชนที่เข้ามาใช้บริการภายในสวนลุม
โดยส่วนใหญ่ต่างแสดงความคิดเห็นถึงกรณีการจับตัววรนุชของกทมครั้งนี้แตกต่างกันออกไปนะคะ
ก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะโดยส่วนใหญ่มองว่าใช้พื้นที่ออกกำลังกายที่นี่มานานกว่าสิบปี
ก็ไม่เคยถูกวรนุชทำร้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของระบบนิเวศ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันค่ะ
พูดจริงแล้วมันไม่จำเป็นหรอกค่ะเขาก็อยู่กับคนเรานี่อยู่กับพวกเรานี่ก็ไม่ได้ทำร้ายเรา อ่าใช่
ส่วนมากที่เราอยู่ที่นี่อยู่กันเป็นสิบกว่าปีใช่ไหมคะแล้วเราก็ happy ที่จะได้เห็นพวกสัตว์สารพัดสัตว์ที่อยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเขาก็อยู่กับเรา
เราก็ฟรีสอาหารเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบพอเห็นคนเขาก็หลบนะก็ไม่ใช่ว่า
เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรเราเลย เราก็ไม่กลัวเขาแต่ไอ้ที่ลงข่าวว่าเขากลัวเกินนี่เพราะว่าเขาอาจจะมาครั้งแรก
ก็อาจจะไม่เคยเห็นเนี่ยพอเจออย่างนี้เขาก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยจะกลัวจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้ว สัตว์พวกนี้เขาก็ไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไรใคร
ช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ กระแสการจับวรนุชเป็นที่จับตาของกลุ่มนักอนุรักษ์ธรรมชาติรวมถึงนักวิชาการค่ะ โดยถึง นักเคลื่อนไหวนะคะ
ด้านคุ้มครองสัตว์นะคะต่างออกมาแสดงความคัดค้าน
ว่าตัววรนุษย์นั้นสร้างปัญหาจริงหรือไม่
เนื่องจากห่วงโซ่อาหารตามระบบนิเวศ
นอกจากจะมีนกงูหรือว่าปลาแล้วนะคะ
ก็ยังมีตัววรนุษย์เข้ามาควบคุมระบบนิเวศวิทยาด้วย
โดยตัววรนุชนะคะจะกินสัตว์เหล่านี้เป็นอาหารทั้งแบบเป็นและแบบตาย
นั่นหมายความว่าหากตัดตัววรนุชออกจากห่วงโซ่อาหาร
อาจจะทำให้สัตว์ชนิดอื่นมีจำนวนมากเกินความต้องการ
หรือหากมีซากสัตว์เหล่านี้ที่เสียชีวิตจำนวนมาก
ก็จะไม่มีตัวจัดการและอาจกลายเป็นปัญหาในระยะยาวได้นั่นเองค่ะ
ทางนี้นะคะทีมโดรนของทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพมุมกว้าง
ของสวนลุมบนพื้นที่กว่า สามร้อยหกสิบ ไร่แห่งนี้ค่ะ
ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
และเป็นปอดแห่งใหญ่ของคนกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ที่มักจะมาออกกำลังกายในตอนเช้าๆก่อนไปทำงานนะคะ
รวมถึงเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดด้วยค่ะ

พบว่าบนพื้นที่สาธารณะสามร้อยหกสิบไร่แห่งนี้นะคะ
ซึ่งกทมบอกว่ามาตรการควบคุมปริมาณตัววรนุช
ก็เพื่อเป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศภายในสวนลุมนั่นเองค่ะ
รวมถึงการดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัยให้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะคะ
สำหรับตัววรนุชที่จับได้ในวันนี้ค่ะ
ทางกทมได้เตรียมประสานกับเจ้าหน้าที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เตรียมให้เป็นสถานที่รองรับและดูแลนะคะ
พร้อมมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการจับไปปล่อยส่งนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่ธรรมชาติที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์
บนพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ไร่ค่ะ
แล้วก็สามารถรองรับสัตว์ต่างๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับปฏิบัติการภารกิจเคลื่อนย้ายตัววรนุช
ของเจ้าที่กรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะคะ
ก็จะใช้อุปกรณ์ที่หลีกเลี่ยงของมีคมค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอุปกรณ์ประเภทจับสัตว์ทั่วไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระสอบป่านหรือว่าบ่วงนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามภารกิจครั้งนี้ได้นะคะ
ทุกช่วงข่าวทางสถานีข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเช้าวันนี้นะคะ
นันทพรธวรัตน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสวนลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ